ดอมเคยปวดปัสสาวะแล้วก็ขับรถไปแบบว่า
ต่างจังหวัด แล้วต้องลงมาปัสสาวะข้างทางไหม? อ่า
โอ้โหก็ต้องแอบจริงนะแอบ เข้าข้างทาง อ่า
แล้วมีกระบวนการบอกกล่าวอะไรก่อนไหม?

เคยจังหวะนั้นไม่ได้บอกเจ้าที่เจ้าทางรูดซิป
คือแต่บางคนเขาเชื่อเรื่องนี้
ก็ต้องว่าขอฉี่หน่อยนะครับ

พ่อเนี่ยนะครับติดรถของเพื่อนไปรับผลไม้
แต่ระหว่างทางพ่อของผู้ชายคนนี้นะครับ
แวะฉี่ข้างทางปัสสาวะข้างทาง
แล้วก็เกิดเรื่องราวแปลกขึ้นกับครอบครัวนี้ครับ

นายอนันต์วันทองกับภรรยา

มากราบไหว้สารพ่อตาเขาม่วง

จุดทูบเก้าดอกแล้วก็ถวายหมากครู
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางครับ
เปิดทางตามหานายสุริยาวันทองสิ
พ่อเนี่ยที่หายตัวไปอย่างเป็นปริศนา
นายอนันต์เล่าบอกว่าพ่อขอติดรถเพื่อนอยู่ห้องติดกัน
มาจากชนบุรีจะไปรับทุเรียนที่ลงแห่งหนึ่งนะครับ
มาตั้งแต่ยี่สิบสองมิถุนายนคุณผู้ชม
แล้วพอยี่สิบสามมิถุนายนวันถัดมาเพื่อนพ่อบอกว่า
พ่อคุณพูดแปลกนะ อืม
เหตุการณ์ช่วงที่นำทุเรียนขึ้นรถพ่อเดินไปปัสสาวะครับที่ป่าข้างลง
พอเดินกลับมาก็พูดประมาณว่ามีผู้หญิงสามคนแม้กวนใจจริง
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปหาลูกชายนะกระทั่งมีคนมาเจอว่าเขาเนี่ยเดินไปตามถนนสายเอเชียนะครับ
มุ่งหน้าแยกเขาปีบนะครับแล้วก็โบกรถจักรยายนซ้อนท้ายใครก็ไม่รู้แล้วก็หายไป
นายอนันต์ตัดสินใจเลยมาจากเมืองชนเลยมาตามหาพ่ออยากรู้อยากเจอพ่อพ่อหายไปไหนอะ
นายอนันต์เริ่มค้นหาไล่ตั้งแต่หน้าลงทุเรียนครับริมถนนสายเอเชียสี่สิบเอ็ด วัดถ้ำเขาปีบ
ใกล้เคียงในรัศมีสามกิโลเมตรหาหมดแล้ว นะครับ คือโบราณสถานถ้ำเขาปีบก็ไปดูไม่เจออะไรเลยครับ
เขาบอกว่ามีคนสามคนผู้หญิงมาจุกจิกจู้จี้กับแก แล้วเราก็ไม่มีใคร แล้วพี่แกก็บอกว่าใคร เพื่อนมาด้วยกันพี่คุยกับใคร
ผมไม่ได้คุยกับพี่หรอกแกบอก
ไม่คุยกับพี่ คุณผมคุยกับไอ้สองคนนั้นนะพี่ ไอ้สามคนนั้นนะแกบอก ผู้หญิงอะ
ไปดูดวงให้พ่อ หมอดูบอกว่า มีคนพาพ่อไปทางทิศตะวันตก
ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วพ่อจะปรากฏตัว
คุณผู้ชมอย่างไรก็ตามนะครับอันนั้นคือเรื่องทางความเชื่อ
แต่เรื่องทางวิทยาศาสตร์ใครเจอใครเห็นผู้ชายหน้าตาแบบนี้
เสื้อผ้าน่าจะยังไม่ได้เปลี่ยนสวมเสื้อผ้าแบบนี้นะครับ
โอ้โหช่วยแจ้งหน่อยครับหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วครับ
คุณผู้ชมครับนะฮะช่วยเขาหน่อยครอบครัวเขาร้อนใจจริงฮะ ค่ะ